ที่ปราจีนบุรีครับมีเรื่องราวของคุณยายคนหนึ่ง

นี่คุณยายท่านนี้หาบเร่ขายผักขายขนมใส่ไส้แบบนี้ครับ

ใช่แล้วฮะโอ้โหค่อยหาบมาแบบนี้
ทีมข่าวเรามีโอกาสไปเจอกับคุณยายครับ
เขาก็เร่ขายอยู่ริมถนนสายสุวรรณสอนสาม

ทราบชื่อว่าคุณยายสินเจียมจิตอายุเก้าสิบสองปีแล้วนะ
ยายสินเนี่ยทำขนมใส่ไส้แล้วก็เก็บผักสวนครัว
มีอะไรบ้างล่ะพวกตะไคร้กระชายแล้วก็ว่านม่วง
ชอบมากเลยขนมใส่ไส้ ตอนท้องนี่กินทุกวันเลยค่ะใช่ฮะ
แล้วก็เป็นพวกพืชผักที่คุณยายเนี่ยปลูกไว้ที่บ้านเองนี่แหละ
นี่แหละค่ะต้องเอามาเร่ขายแบบนี้นะคะ
คุณบุ๊คดูนะคุณยายวัยเก้าสิบสองแล้วยังสู้ชีวิตแบบนี้นะคะ
จริงนี่ก็มีลูกค้านะมาช่วยสนับสนุนช่วยอุดหนุนคุณยายนะฮะ คุณยาย
คุณยายบอกว่าจะทำขนมในช่วงกลางคืนคุณบุ๊กนะคะ
พอรุ่งเช้าก็ใส่กระจาด
ขึ้นรถโดยสารขึ้นรถโดยสารสองแถว
แล้วแบกทั้งหาบมาแบบนี้นะคุณนะ ค่ะนะคะ
ในจ่อยพาขึ้นรถนะคะแล้วก็ไปลงขายที่ตลาด
สุภผลกบินบุรี ค่ะแล้วก็หาไปเรื่อย ใช่ครับ
ตามตลาดสี่แยกสามทหาร
ซึ่งคุณยายทำแบบนี้ กว่าสามสิบปีแล้วค่ะ
โอ้โหครับลูกว่าไงคุณ
คือคุณยายก็มีลูกหลานนะลูกบอกให้คุณยายเลิกขายแบบนี้แล้ว

กลัวคุณแม่เดี๋ยวจะไปประสบอุบัติเหตุอะไรต่างนานา

ต้องลงมานั่งอะไรแบบนี้นะครับ
แต่คุณแม่ยึดอาชีพหาบขนมขายมาตลอดชีวิต

จากการที่คุณแม่ขายขนมแล้วก็ผักในสวนเป็นเวลานาน
ทำให้คนในพื้นที่รู้จักคุณแม่เป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็จะคอยช่วยเหลืออุดหนุนจากคุณแม่เนี่ยนะฮะ
โอ้โหส่วนคนขับรถสองแถว

นายจ่อยเนี่ยรู้สึกว่าจะสนิทกับยายสินมากเลยนะครับ

แล้วก็ไปรับไปส่งคุณยายสินตลอดเลยนะครับ
จากบ้านหนองโดนตำบลบ้านนาเนี่ย
แล้วก็พาคุณยายไปส่งขายที่ตลาด
สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งครับพอคุณยายขายหมด ครับ
ก็จะโทรเรียกแล้วจอยจอยมารับยายหน่อย
จ่อยก็มาครับลุงจ่อยก็มารับ
เนี่ยเขา อาศัยกันพึ่งพิงอาศัยกัน
ไปรับไปส่งกันสามสิบกว่าปีแล้ว ครับ น่ารักเนอะ ค่ะ
เป็นมิตรภาพที่มันเกิดขึ้นด้วยมุมหนึ่งนะคะ
ใช่แต่คุณยายอายุท่านเก้าสิบสองแล้วคุณ
ท่านยังเดินขึ้นรถสองแถวได้ท่านแข็งแรงมาก แรงมาก
หาบได้แบบนั้นเดินไปเรื่อยแข็งแรงมาก
คุณยายบอกว่าทำแบบนี้คือมาหลายสิบปีแล้วมีความสุข
เพราะฉะนั้นแล้วเห็นชัดเลยว่าความสุขไม่มีวันเกษียณนะ นะคะ ใช่ นะครับ